โคราช เมืองที่ปลูกพริกยอดสนมากที่สุดในโลก
กำลังจะเปลี่ยนไป ปัญหาภัยแล้งโรคระบาด
ทำให้ชาวสวนหันไปปลูกพืชชนิดอื่นที่ราคาดีกว่า
เมื่อวันนี้คนไทยกว่า หกสิบ ล้านคน
ไม่รู้ว่าพริกที่ตัวเองรับประทานอยู่ทุกวัน
ล้วนเป็นพริกนำเข้าจากต่างประเทศ
ติดตามจุดจบพลิกเมืองไทยได้ที่รายการไทยรัฐเจาะประเด็น
วันที่ หกถึงแปด มิถุนายนนี้ ทางไทยรัฐทีวี